นี่ฮะลงมาพร้อมกับปืนแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเฝ้าระวังอยู่นะคุณนะ
ก็เลยถูกล้อมจับแบบนี้แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม
ดีก็ไม่เกี่ยวกับมึงมึงมาทำอะไรแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะเอาเหตุนี้ก่อนเหตุล่าสุดในคลิปนี้ก่อนนะครับ
ผู้ชายในคลิปที่ถูกจับตัวนอนคว่ำหน้ากับพื้น

คือก่อนหน้านั้นเขาพกปืนจะมายิงใคร
ยิงพ่อค้าขายเป็ดย่าง
ด้วยความอุกอาจเลยคุณต่อหน้าต่อตาผู้คน
แต่ว่าพ่อค้าขายเป็ดย่างเขาเฝ้าระวังไว้แล้ว
ว่าจะมีผู้ชายคนนี้มาทำร้ายเขา
อาจจะเอาปืนมาถ้าเอาปืนลงมาจากรถนะ
พวกเราต้องรีบตะคุบรีบจับเลยนะฮะ
พ่อค้าขายเป็ดย่างกับรอปภของห้าง
ก็เลยช่วยกันควบคุมตัวเอาไว้นะครับ
ทีนี้ฮะเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากคลิปนี้

ซึ่งลูกชายพ่อค้าขายเป็ดย่าง
เริ่มเรื่องนะวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
พ่อของผมและคู่กรณีได้ไปพูดคุยตกลงกัน
เรื่องที่คู่กรณีขับรถชนท้ายรถพ่อของผม
เพราะก่อนหน้านี้คู่กรณีที่พ่อผมว่าก็คือนี่

คือเขาขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาชนท้ายรถพลิกอัพของพ่อผม
ซึ่งพ่อผมเป็นพ่อค้าร้านเป็ดย่าง
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบหก พฤศจิกายน
แต่ทีนี้ฮะตกลงอะไรกันไม่รู้เรื่องสักที
จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
ฝั่งของพ่อค้าลูกชิ้นเนี่ย
ได้เรียกพ่อของผมจะมาพูดคุยตกลงกัน
และทีนี้มีตาผู้ชายคนนี้อ้างตัวเป็นพัศดี
เข้ามายุ่งเกี่ยวบอกจะมาเคลียร์ให้
และทีนี้ไอ้การเคลียร์ของพัศดีเขาบอกว่าแบบนี้
บอกว่าพ่อค้าร้านลูกชิ้นเนี่ย
ไม่ต้องจ่ายเงินให้พ่อค้าเป็ดย่างเลย
รถที่เสียหายรถพลิกอัพของพ่อค้าเป็ดย่าง
นู่นเอาไปซ่อมอู่ใกล้บ้านก็ได้

ไม่เห็นต้องมาตกลงค่าเสียหายอะไรเลย
แต่ทีนี้ฮะทางฝั่งของพ่อค้าร้านเป็ดย่าง

เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องมีตำรวจมา
ปรากฏว่าพัศดีคนนี้เขา
ไอ้นี่คุณเขาเหมือนเอาปืนมาขู่
แล้วก็พูดแบบนี้มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
มึงโดนแน่เลยแล้วก็พยายามเข้ามาทำร้ายเขานะครับ
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์แรกนะ

ผมก็ไม่ยุ่งอะไรด้วยแล้วนะครับ

พอตำรวจมาเคลียร์ปุ๊บตำรวจกลับไปสิบห้านาทีนะครับ
ปรากฏว่าคนที่อ้างตัวเป็นพัศดีเนี่ย
กลับมาอีกและเอาปืนลงมาอีก

เขาก็เลยไปตะคุบตัวเอาไว้เลยนะฮะ
เมื่อวานนี้ ตอนเย็นตอนเช้าประกันตัวแล้วเนี่ยครอบครัวผมจะอยู่ยังไงผมว่าอย่างนี้ เออผมแล้วครอบครัวผมอยู่ยังไงเขาไปตามฆ่าผมอยู่อยู่ที่บ้านลูกผมแล้วมาอยู่ที่นี่ก็ตามมาเนี่ย ท่านรู้ไหมท่านมีอาวุธน่ะท่านไม่ท่านไม่ท่านไม่
รู้สึกหรอกแต่ว่าพวกผมชาวบ้านเนี่ยมัน
จะตายเหมือนที่เป็นข่าวผมเอาไว้อย่างนี้เนี่ยเนี่ยผมจะต้องขอ ขออนุญาต บันทึกแจ้งความ
รู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่
และสุดท้ายนะฮะหลังจากที่ทางพ่อค้าเป็ดย่างกับรอปภ.
ควบคุมตัวคนที่อ้างตัวว่าเป็นพัศดีได้แล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองอุดรธานี

แล้วก็ทราบว่าผู้ชายคนนี้คือนายสมชายอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นพัศดีจังหวัดยาลานะแล้วก็โอนย้ายมาอยู่ที่เทศบาลนครอุดรธานี
ทีนี้ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาพัศดีนายนี้ก่อน
พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
ขับขี่รถในขณะมืนเมาเมาสุราแล้วก็ได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวไปแล้วนะฮะ
ส่วนทางพ่อค้าขายเป็ดย่างก็เกรงเรื่องความไม่ปลอดภัยแล้วครับ
ปล่อยตัวไปแบบนั้นกลัวว่าเขาจะมาทำอะไรอีกนะฮะ
ก็ทางตำรวจบอกว่าจะส่งสายตรวจออกไปตรวจตามพื้นที่
เพื่อความปลอดภัยนะครับ